ล่าสุดมีมาอีกแล้วนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผู้ชายจิกหัวรัวหมัดตบผู้หญิงนะคะโอ้โหเรียกว่ามารุมมาตุ้มเลยอะคุณ
อีกหนึ่งคนแมนสองพันสิบแปด อีกหนึ่งคนแมนสองพันสิบแปด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณประตูท่าแพรเชียงใหม่ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมเหยื่อเนี่ยคือผู้หญิงเสื้อสีชมพูนะคะ
เป็นเหยื่อที่ถูกตบดูสิดูสิเห็นไหมตบจิกผมรัวหมัด
ไม่พอค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะลากกันไปนู่นกลางถนนนะคะ อืม
แล้วมีคนมาห้ามเนี่ยก็ไม่หยุดนะไม่หยุดไม่ยี่ระต่อความพยายามที่จะทำร้ายผู้หญิงซึ่งเป็นเพศแม่นะคะ
ยังคงกระหน่ำชกแล้วก็จิกผมหญิงสาวคนนี้ลากไปลากมาค่ะ
พอคลิปนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนนะคะว่าไม่ต้องเดาว่าคนไทยเนี่ย
จิตใจคนไทยเนี่ยพอเห็นเพศแม่โดนรังแก่แบบนี้เขาจะว่าว่าอะไร
คุณเดาสิ ด่าอย่างเดียวค่ะมาไปทางเดียวกันนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะติดต่อไปที่เจ้าของคลิปที่แชร์เหตุการณ์เหตุการณ์นี้
เฟซบุ๊คส่วนตัวเพื่อสอบถามที่มาที่ไปเอ๊ะต้นเรื่องเนี่ยมันเป็นอะไร
สาเหตุมาจากอะไรสำหรับเรื่องของการทะเลาวิวาสครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เธอเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่าจนถึงวินาทีนี้จนถึงตอนนี้
เธอก็ยังไม่ทราบนะว่าผู้ชายคนนี้มาตีมาต่อยมาตบมาจิกหัวรัวหมัดใส่น้องสาวเธอเพราะอะไร
ไม่แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้ไปโกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางไหนถึงได้ทำกันได้ลงคอขนาดนี้
เล่าต่อบอกว่าเธอเปิดร้านเช่ารถเล็กอยู่แถวประตูท่าแพรที่เชียงใหม่
วันเกิดเหตุเธอและน้องสาวก็นั่งอยู่ที่หน้าร้านตามปกติแบบนี้ทุกวันค่ะ
เพื่อรอให้บริการข้อมูลกับลูกค้าแล้วก็นักท่องเที่ยว ส่วนชายคู่กรณีเป็นเจ้าของร้านรถเช่าชื่อดังที่ใหญ่ที่สุดในท่าแพ
ร้านทั้งสองคนใกล้กันอ๋อทำธุรกิจประเภทเดียวกัน
ของผู้ชายที่เป็นตัวต้นเรื่องเนี่ยร้านเขาจะใหญ่กว่าแต่ว่าหญิงสาวที่เป็นเหยื่อเนี่ยร้านเขาจะเล็กกว่านะ
เขาเล่าต่อแบบนี้บอกว่าจู่ๆวันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเนี่ยชายคนดังกล่าวก็ตะโกนเข้ามาด่าน้องสาวบอกว่า
มองหน้าทำจุดอะไรมีคอควายขึ้นต้นลงท้ายด้วยยอยักษ์
อยากมีสามีเหรอตนเองมีลูกน้องเยอะนะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะจัดให้สักคน
จากนั้นทั้งคู่ก็เลยมีปากเสียงกันอยู่สักพักหนึ่งนะชายคนดังกล่าวก็เดินกลับไปที่ร้านไปใส่ถุงมือค่ะ
เอ้ากลัวเจ็บอีก ไปใส่ถุงมือไม่แน่ใจว่าจะทำลายหลักฐานเรื่องของ ลาย นิ้วมือหรือเปล่าลาย นิ้ว มืออะไร หรือเปล่า
ใส่ถุงมือก่อนที่จะวิ่งมาต่อยน้องสาวนับครั้งไม่ถ้วนแบบที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นะ
ซึ่งภายหลังเกิดเหตุค่ะทำให้น้องสาวของเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส
มีแผลหลายจุดทั่วบริเวณใบหน้าแบบนี้ขออนุญาตเบลอภาพด้วยนะ
น้องสาวเองก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจก่อนที่จะเรียกหนุ่มกลางคนดังกล่าวเนี่ย
รับทราบข้อกล่าวหาซึ่งที่จริงแล้วน้องสาวของเธอเนี่ย
เรียกร้องค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาทแต่ผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายคนที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะอ้างบอกว่าไม่มีเงิน
จะยอมชดใช้คือยอมจ่ายให้แค่ สี่พัน บาทเท่านั้น ค่ะ
พร้อมให้คำมั่นสัญญาว่าจะไม่ไปมีเรื่องกับใครอีก
น้องสาวเธอเห็นว่าชายคนดังกล่าวรับปากว่าจะไม่ไปมีเรื่องกับใครแล้ว
เธอก็อยากให้เรื่องจบนะก็ยอมที่จะรับเงิน สี่พัน บาท
แต่ปรากฏว่าเหตุการณ์กลับไม่ได้เป็นเช่นนั้นค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ไม่ได้เป็นเช่นนั้นตอนแรกกะว่าเคลียร์สี่พันจบใช่ไหม
แล้วก็รับปากสัญญาลูกผู้ชายว่าจะไม่เกาะเรื่องที่ไหนอีก
ฉันรับปากสัญญาด้วยคำพูดของลูกผู้ชายจะไม่มีเรื่องกับใครอีก
แต่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลยค่ะ ผ่านไปแค่หนึ่งวันชายคนดังกล่าวค่ะ ค่ะ
ไปหาเรื่องกับพนักงานในร้านสะดวกซื้อใกล้ๆกัน วันเดียว วันเดียว
คุณผู้ชมรับปากแล้วสัญญาลูกผู้ชายวันเดียวนะคะ
ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งเจ้าของคลิปเนี่ยนะคะบอกว่าชายคนดังกล่าวเนี่ยจ
จริงแล้วเนี่ยถ้าไปดูอุปนิสัยเขานะ ผู้สุภาพนะอุปนิสัย ถ้าไม่สุ รอง รองก่อนรองสถาน
ภาพก็กมลสันดารของเขานะคุณผู้ชม
จริงแล้วก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วชอบหาเรื่องคนอื่น
แล้วก็คนที่หาเรื่องเนี่ยก็เป็นคนในระแวกนั้นแหละค่ะ
เอือมระอากันหมดแล้วอ่ะเห็นหน้าผู้ชายคนนี้เขาก็สายหน้าค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ชายคนดังกล่าวมาทำร้ายน้องสาว
ว่าน่าจะมาจากสาเหตุที่ชายคนนี้ไม่ชอบหน้าเธอเป็นการส่วนตัว
เพราะว่าย้อนเวลากลับไปเมื่อเก้าปีก่อนเนี่ยนะคะ
เธอเคยไป เป็นลูกจ้างในร้านเช่ารถที่เป็นพ่อของผู้ชายคนนี้
จากนั้นผู้ชายจากนั้นผู้ที่เป็นพ่อของชายคนนี้ก็เสียชีวิตไป
ทำให้เขาก็เลยมาบริหารงานต่อจากคุณพ่อผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะ
ในช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเธอตัดสินใจลาออกมาเปิดร้านของตนเอง
อดีตเคยเป็นลูกจ้างพอคุณพ่อตายมาทายาทรุ่นที่สองบริหาร
ก็คือชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เลยลาออกมาเป็นเจ้าของกิจการซะเอง
มาเปิดร้านของตนเองในวันที่เธอลาออกชายคนดังกล่าวเนี่ยโทรมานะ
โทรมาขู่ฆ่าเธอแล้วก็สามีเธอเธอเองก็เลยกลัว
เสร็จปุ๊บก็เลยลงบันทึกประจำวันที่สพท้องที่ที่เกิดเหตุ
ทำให้ชายคนดังกล่าวไม่กล้ามายุ่งกับเธออีกเลย
แต่คนที่ซวยแทนรับเคราะห์แทนเธอก็เลยกลายเป็นน้องสาวของเธอแทน
คุณผู้ชมก็ฝากตำรวจในท้องที่ด้วยนะ
หลักฐานชัดเจนแบบนี้ไม่ยาก
ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำบันทึกแล้วนะ สมาชิกนะ คนแมน สองพันสิบแปด นะคะ